ส่วนช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็คืออุบัติเหตุที่รถเบนซ์ไปชนท้ายกับรถฟอร์ด

นักศึกษาปริญญาโทเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีสองคน
จากเรื่องของความคืบหน้าของคดีแล้ว
มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียด้วย ค่ะบอกว่าเคยเป็น ถูกต้อง
ที่เสียหายจากผู้ที่ขับขี่รถยนต์คันนี้นะคะเป็นการอ้างอิง
จากเลขทะเบียนของรถยนต์นะคะเป็นเลขทะเบียนสฤษีงองูสามสามสามสามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี สองพัน
แต่ว่าคดีเงียบหายไป

รวมทั้งค่ารักษาพยาบาลก็เงียบหายไปด้วย

ล่าสุดครับตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับคนขับรถเบนส์นะครับ
ที่ไปชนรถฟอร์ดจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนนะครับ
ขณะที่ญาติบอกว่ายืนยันครับว่าจะสู้คดีให้ถึงที่สุดครับ
ความคืบหน้ากรณีที่นายเจนพบวีรพรนะครับ
ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์นั่งส่วนบุคคล
เมอร์ซีเดสเบนส์ทะเบียนสวสีงองูสามสามสามสามกรุงเทพมหานคร
ขับรถไปชนท้ายรถยนต์ที่มีนายกฤษณะถาวรเป็นผู้ขับขี่
และมีนางสาวทันทพัฒน์ฮ้อแสงชัยเป็นผู้โดยสาร
อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้นายกฤษณะและก็นางสาวทันทพัฒน์นั้น
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งสองคนครับก่อนที่ญาติจะนำศพของนางสาวทันทพัฒน์นั้น
จังหวัดปฐุมธานีส่วนร่างของนายกฤษณะญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่จัง
จันทบุรีครับเบื้องต้นทางญาติของนางสาว
ทันทพัฒน์กล่าวว่าเตรียมตั้งทนายขึ้นมาต่อสู้คดี

พร้อมยืนยันจะดำเนินคดีกับคู่กรณีให้ถึงที่สุด
เนื่องจากเกรงว่าหากไม่ตั้งทนายขึ้นมาเป็นโจทย์ร่วม
เพื่อฟ้องคดีอาจทำให้คดีนั้นเงียบหายไปได้ครับ
ขณะที่ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดพัน
ตำรวจเอกพงพัฒน์สุขสวัสดิ์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพระอินราชาเปิดเผยว่า
ช่วงเที่ยงของวันนี้ครับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรพระอินราชา
จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลสมิติเวศ
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหากับนายเจนพบวีรพร
ในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเอ็ด
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โดยหลังจากแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จสิ้น
ตำรวจจะขออนุญาตแพทย์ที่ทำการรักษา
เพื่อสอบปากคำสอบสวนนายเจนพบ
ในฐานะผู้ต้องหาทันทีครับ
นอกจากนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ได้มีผู้เสียหายรายหนึ่งครับออกมาระบุว่า
ตนเองนั้นเคยตกเป็นคู่กรณีของเสียรถเบนส์

แจ้งความไว้สี่ปีแล้วไม่มีความคืบหน้าเลย
โดยชนบริเวณที่ซอยอ่อนนุษย์สิบเจ็ด
ซึ่งผู้เสียหายได้ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบานครองตัน
โดยคู่กรณีก็ได้ให้ตัวแทนไปเจรจาค่าเสียหาย
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายเรื่องก็เงียบหายไป
พนักงานสอบสวนคดีนี้ย้ายไปที่อื่นแล้วแล้วก็เงียบไปนะครับ
แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงคือหลังจากผู้เสียหายนั้นนำใบแจ้งความไปโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
กลับถูกคมขู่แล้วก็มีการกล่าวหาว่าเป็นใบแจ้งความปลอมอีกด้วยครับ